พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
มีหลากหลายมากมาย
มีตัวอย่างที่น่าประทับใจมากอีกตัวอย่างหนึ่ง
คือ เป็นภาพการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดนครนายก
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรโครงการสร้างเขื่อน
ที่บ้านคลองศรีสุขตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นพระองค์ท่านทรงเดินบนสะพานไม้ที่มี
ลักษณะปริ่มน้ำ แล้วก็
มีสมเด็จพระเทพโดยเสด็จตาม
อย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยาก
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ซึ่ง
ในบนแผ่นไม้แผ่นเดียวที่ลื่นๆปริ่มน้ำ
เพื่อพระประสงค์ที่จะดูพื้นที่ที่แท้จริงนะครับ
เมื่อไปถึงจุดหนึ่งก็ทรงประทับนั่ง
แล้วก็ทรงซักถามข้อมูลต่างๆเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน
เพื่อรับทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร
ที่ขาดแคลนน้ำนะครับและทรงศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง
เพื่อจะได้กำหนดโครงการต่างๆจากแผนที่มาเป็นของจริง
แล้วพระราชทานพระราชดำรินั้น ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย
รับไปพิจารณาดำเนินการให้เหมาะสมนะครับในเชิงวิชาการ
จุดนี้เป็นที่มาของ การสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล
เขื่อนที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชนนี้นะครับ เป็นการจัดการที่ราบลุ่มน้ำ
ของนครนายกนะครับมีระดับน้ำใต้ดินที่ พื้นที่ในลักษณะลาดเท
เป็นพื้นที่ราบกว้าง ก็เลยมีการ ทำให้น้ำ
ระบายเนี่ยออกยากก็เลยต้องมีการสร้างเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังเป็นเวลานานเป็นการสร้างเขื่อนเพื่อชะลอกระแสน้ำนะครับ
ไม่ให้ไหลอย่างรุนแรงในช่วงช่วงฤดูฝน แล้วก็เก็บกักน้ำไว้ ใช้ในยาม ฤดูแล้งนะครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลที่พระราชทานชื่อเนี่ยเดิมเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่านนะครับมีลักษณะเป็นฝายแล้วก็สร้างเขื่อนทับลงไป เป็นเขื่อนคอนกรีตที่อัดบทยาวที่สุดในประเทศไทยหรือจะกล่าวได้ว่ายาวที่สุดในโลกก็ได้นะครับสร้างตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นเขื่อนหลัก
พระดำเนินในการสร้างเขื่อนแล้วมีรายละเอียดบางเรื่องที่ น่าสนใจที่เป็นภาพนะครับ ในอดีตนะคร
เป็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกไป
คำบอกเล่าที่ สมเด็จพระพี่นาง เจ้าฟ้าหญิง กัลยาณิวัฒนากรมหลวงสม นราธิวาสราชนครินทร์

ท่านเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

บางครั้งก็นั่งอยู่พระองค์เดียว

ด้วยการขุดพื้นดินเป็นร่อง

ดูทิศทางการไหลของน้ำนะครับ
จน สมเด็จย่าของของพวกเรา
ทรงเป็นนักชลประทานมาตั้งแต่เด็กๆทีเดียว
และนอกเหนือจากพระองค์เองแล้ว กับพระเชษฐา
คือในหลวงราชการที่แปด
ท่านก็ ทรงเล่นร่วมกันในการขุดคลองล่องน้ำอะไรต่ออะไร
เป็นรูปที่น่าสนใจคือพี่น้องสองพระองค์
ทรงขุด ดินให้เป็นร่องแล้วก็ใช้ น้ำราดลงไป
ดูทิศทางการไหลของน้ำและประกอบกันเอากิ่งไม้
ไปหักกิ่งไม้มาปักปักรอบๆเส้นทาง เป็นเหมือนกับป่า
นี่คือ พระอัจฉริยภาพและเป็นเป็น ที่สืบมาตั้งแต่
สมัยยังทรงพระเยาว์เมื่อทรง เติบใหญ่
จนกลายเป็นพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทยเนี่ย
ท่านก็ไม่ได้ หนีไปจากเรื่องที่ท่านทรงมีความสุข
นั่นก็คือ การสำรวจแหล่งน้ำนะครับการดูทิศทางการไหลของน้ำ
แล้วก็คิดว่าจะทำประโยชน์อย่างไรให้แผ่นดิน
การทำประโยชน์ให้ประชาชนทำประโยชน์ให้เกษตรกร
และประกอบกับการรักษาแหล่งน้ำก็ต้องมีป่า
ท่านก็มีพระราชดำริในการที่จะรักษาป่าเอาไว้

ที่มีทรัพยากรธรรมชาติมีสิ่งต่างๆที่ดีงามประเทศไทยเนี่ย
ก็โดยพระบารมีโดยพระอัจฉริยภาพที่สืบสืบมาจนถึงปัจจุบัน
นับเป็นความภาคภูมิใจ ของคนไทยทุกคนนะครับ
ที่ มีพระประมุขที่มีพระปรีชาสามารถมีสายพระเนตรยาวไกล
ทำให้ไทยเราเป็นไทยที่มีศักดิ์ศรีอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ครับ
พูดถึงเรื่องเขื่อนทั้งหลายทั้งปวงในประเทศนี้
มีอยู่หลายๆเขื่อนทีเดียวที่เกิดขึ้น
เพราะ พระ อัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงมีสายพระเนตรยาวไกลในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำ
ทั้งน้ำขาดแคลนก็จัดหาน้ำให้
น้ำท่วมก็ หาทางระบายไม่ให้เกิดความเดือดร้อนนะครับ
ไม่ว่าทุกภาคไม่ว่าที่ไหน
จะมีเขื่อนเหล่านี้อยู่ให้เห็น เป็นประจักษ์
ต่อสายตาชาวโลกและชาวไทย
นอกจากเขื่อนขุนด่านปราการชล
ที่จังหวัดนครนายกที่ได้พูดถึงไปแล้วเนี่ยนะครับ
ทางภาคเหนือนะครับ ก็เขื่อนแม่กวงอุดมธารา

เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่มีบทบาท
ในการช่วยเหลือประชาชนทางภาคเหนือเกษตรกรทางภาคเหนือ
ทางภาคใต้ก็มีโครงการลุ่มน้ำปากพนัง
ประกอบด้วยเขื่อนและโครงการต่างนะครับ
ที่ใช้เวลากันในการจัดการก่อสร้างยาวนาน
นานพอสมควรมีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่ออะไรต่อกับชาวบ้าน
แต่ด้วยพระบารมีโดยแท้ที่เมื่อราษฎรเข้าอกเข้าใจนะครับ
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันสละที่บางจุด
เพื่อให้โครงการในครบถ้วนสมบูรณ์
ทำให้พัฒนาการของ บริเวณลุ่มน้ำปากพนัง

ก็เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้
มีราษฎรหลายจังหวัดทีเดียวที่อพยพเข้ามาอยู่
ทำมาหากินทำการเกษตรในโครงการนี้ นะครับสิ่งที่ต้องกล่าวถึงอย่างพลาดไม่ได้ก็คือเขื่อนที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นเขื่อนที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด
ตั้งแต่วางแผนเริ่มก่อสร้าง จนกระทั่งสำเร็จเสร็จสมบูรณ์
คือเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์บริเวณลุ่มน้ำภาคกลาง
ระแวกจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีนะครับต่อเชื่อมกับทางภาคอีสาน
เขื่อนตรงจุดนี้เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย
ก็ใช้เวลายาวนานเพราะเป็นเขื่อนสมัยใหม่ที่สร้าง
แล้วก็มีความไม่เข้าใจของราษฎรนะครับ ว่าจะต้องสูญเสียที่ทำกิน
แต่ว่าหลังจาก ทุกหน่วยราชการร่วมมือร่วมใจกัน
โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้นเนี่ย
หลายหลายคนทีเดียว ช่วยกันทำความเข้าใจช่วยกันชี้แจง
จนราษฎรทุกคนเห็นกระจ่าง
และการที่จะต้องโยกย้ายออกในพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงนี่นะ
ก็มีการชดเชยกันอย่างสมบูรณ์
ไม่ให้ราศดรได้รับความเดือดร้อนเลยแม้แต่คนเดียว
พระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วทรงสนพระทัยในการละเล่น แบบเด็ก
เรื่องการขุดร่องน้ำการเทน้ำดูทิศทางของน้ำการปลูกป่าอะไรต่ออะไรเนี่ย
นี่คือการให้ความสำคัญของน้ำ
ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน
ยิ่งประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ
เราจะก้าวหน้าไปถึงจุดไหนไม่ได้ถ้าหากว่า
ปราศจากผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องใช้น้ำเป็นสิ่งสำคัญ
การที่เรามีพระมหากษัตริย์องค์พระประมุขที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของน้ำเนี่ย
นับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ ประชาชนใต้ร่มพระบารมีเนี่ย
จะได้มีอยู่เย็นเป็นสุขเพราะน้ำ
ด้วยน้ำพระทัยเป็นสำคัญและน้ำที่แท้จริง
ที่ทรงบริหารจัดการตามพระราชดำริได้อย่างสวยสดงดงาม